พูดอะไรกับอะไรพูดอะไรกับอะไรพูดอะไร

ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
อยากยืนยันความบริสุทธิ์ใจไง

มาอีกแล้วเรื่องราวของครอบครัวหัวร้อน

เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ

เคยมีปัญหากับตำรวจจราจรมาแล้ว
ในพื้นที่จังหวัดระยอง ช่วงเวลานั้นคือไปจอดรถผิดที่ผิดทางพอตำรวจไปเตือนเขาก็โอ้ยโวยวายเอะอะโวยวายด่าตำรวจด้วยถ้อยคำหยาบคาย คดีนั้นถูกตัดสินไปเรียบร้อยแล้วก็คือมีความผิด

เมื่อวานนี้เองพื้นที่ดินแดงกรุงเทพมหานคร

แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรดูคลิปค่ะ
ถึงไม่พอใจ ร้องเพลงทำไมร้องเพลงทำไม มึงพูดอะไร มึงถามกูตรงเนี้ยมึงก็หันเข้าไปมึงมึงพูด
มึงพูดอะไร มึง
พี่แค่อัดเสียง อัดเลยใครนะครับ โอเค คือที่คุณขึ้นเสียงมาคือเราร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาติไม่ ไม่ใช่ ร้องได้ครับพี่ร้องเพลงชาติได้ ร้องเพลงชาติ ไม่พอใจ
เซ็งแทร่ไปหมดเลยอะเสียงอะ คือค่ะ คือฉันไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ
เอาคลิปนี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาลงเอาไว้
คือเรื่องราวเป็นแบบนี้นะคะตำรวจสอนอดินแดงเรียกรถกระบะคันนี้
เป็นป้ายแดงแล้วเขาเห็นว่ามันมีคนนั่งหลังรถเต็มไปหมดเลย
อย่างแรกที่ขอตรวจดูก่อนคือคนขับมีใบขับขี่ไหมครับ
อย่างแรกที่ต้องเรียกนะคนขับไม่มีใบขับขี่
ก็เลยขอดูบัตรประจำตัวประชาชนเพราะสงสัยว่าคนขับเอง
คนที่นั่งอยู่หลังรถเองเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือไม่
แต่ไม่ส่งบัตรประชาชนให้ตำรวจดูค่ะร้องเพลงชาติโชว์ค่ะ
ตำรวจก็เลยเอ้าขอดูบัตรประชาชนไม่ได้ให้ร้องเพลงชาติเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเชิญตัวทั้งหมดลงจากรถค่ะเกิดการโต้เถียงกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะคะตำรวจก็พยายามนะ
พยายามสงบสติอารมณ์เชิญให้ไปโรงพัก
คนขับก็ไม่ยอมไปค่ะตำรวจก็ต้องเรียกขอกำลังเสริมหน่อย
มาจับกลุ่มตัวตอนนี้ทะเลาะกับประชาชนอยู่นะคะ
แต่พอตำรวจสายตรวจมาถึงปะทะคารมกันอีก

ต่างคนต่างถ่ายคลิปนะ คืออืมค่ะ
แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพนะคะช่วงเวลามันเป็นแบบนี้ เกิดทะเลาะกันเนี่ยตั้งแต่ฟ้ายังมีสีอยู่ยังมีแสงสว่างอยู่จนถึงช่วงเวลากลางคืนแบบนี้เลย
เอาสรุปแล้วตำรวจนำตัวคนขับไปโรงพักได้นะคะโดนไปสามข้อหาค่ะดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ไม่มีใบขับขี่นำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนมาวิ่งในทางควบคุมตัวคนขับรถชื่อว่านายพยอมแสงวันดีอายุสามสิบสามปีไว้ในห้องขังและช่วงสายวันนี้ ไปส่งฟ้องที่ศาลแขวงดอนเมืองเรียบร้อยแล้วผู้สื่อข่าวนะคะแจ้งว่ายังไม่สามารถติดต่อภรรยานายพยอมได้เลยผู้หญิงคนเดียวที่ปรากฏในคลิปนะคะแต่ว่าในเฟ
มีคนไปขุดไปคุยเหมือนกันนะ Facebook ของภรรยาเนี่ยที่เราติดต่อไม่ได้เนี่ยเขามีการโพสต์ภาพและข้อความแบบนี้ด้วยนะนี่เนี่ยเป็นภาพนี้นะคะเขาบอกว่าทำความดีก็เป็นนะเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวของเขานะคะไปช่วยคุณลุงเข็นรถซาเล้งพ่วงอยู่ข้างทางเขาก็เลยลักษณะไปเห็นแล้วก็ไปจอดช่วยสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะอ้าวอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราตามต่อให้นะคะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมถึงต้องไปทะเลาะ